อาจารย์นี่เดี๋ยวขอดูเรื่องยุ่งในสภานิดนึง
ฝั่งสวไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการทบทวนนะครับหลัง
เปิดให้อภิปรายสักพักหนึ่งประธานสภาคืออาจารย์วันนอร์ก็
อาศัยอำนาจประธานข้อที่ ยี่สิบสอง เลื่อนการประชุมออกไป
ก่อนท่ามกลางความงุนงงของสมาชิก อุ้ย อุ้ย อุ้ย คือคืออันเนี้ย
ค่ะที่เขาปิดประชุมกันก่อนสิบเอ็ดโมงครึ่งอีกนะ
คุณบุ๊คงั้นแปลว่าอะไรเมื่อกี้เราเพิ่งเข้าสดคุณแซค

ตอนมาแต่ละคนก็เข้ามาช้า จนเรียกชื่อกันเข้ามานะฮะ
ตอนนี้ก็กำลังวุ่นอยู่นะครับ

เป็นประชุมเรียบร้อยคือผมเข้าใจว่าก็คงอย่างที่ คาดการณ์เมื่อกี้หรือเปล่า
ถ้าถ้าญัตติที่เสนอเนี่ย
ซึ่งต้องการผู้รับรองแค่สิบคนเนี่ยนะครับบอกว่า

ถ้าแบบนี้เสียงยืนยันไม่ถึงครึ่งแน่

ดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเกมตั้งหลักก่อนหรือเปล่า เหรอฮะ

เวลาเล่นฟุตบอลเนี่ยนะได้ยินคำว่า

ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนมา ไม่รู้จะ เอายังไงดีเตะออกไปก่อน แล้วก็ เตะออกเลยเหรอ เนี่ย เดี๋ยว นั่นแหละครับ เตะออกไปก่อน
ฟังเสียงอาจารย์วันนอร์หน่อยตอนที่ปิดประชุมเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ผมได้ฟังความคิดเห็น
จากหลาย ๆ ฝ่ายแล้ว ผมขอใช้อำนาจ
อนุญาตครับท่านประธานครับขออนุญาตครับ ที่ยี่สิบสองครับ ขอเลื่อนการประชุมรัฐสภาในวันนี้ออกไปก่อนครับ ครับขอบคุณครับ
แล้วก็กดออดฮะ กดออด ทันที ผมได้ฟังความคิดเห็น
นี่ก็เป็นทางออกที่ประหลาดนะ
ผมก็อยู่กับข่าวการเมืองมาห้าสิบกว่าปีแล้วนะ
อาจารย์มองว่ายังไงคะ ที่อาจารย์บอกขอเลือดการประชุม
มันต้องมีทางออกที่ไม่ใช่เลื่อนการประชุม
มันจะมีเรื่องที่คุมเกมไม่อยู่อีกเยอะ
นะฮะ

นี่เป็นเป็นโอกาสดีของ อาจารย์วันนอร์นะครับ อ่า
จะแก้ไขประเด็นที่ว่าท่านมีอำนาจในการวินิจฉัย

นะครับว่าการเอาไปการไปตีความว่าการเสนอชื่อนายกตามมา
นูลมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เป็นญัตติตามข้อบังคับเนี่ย
จึงเสนอได้ครั้งเดียวเนี่ยมันไม่ใช่

ท่านชี้แบบนี้ปุ๊บก็จบไปแล้ว
ทีนี้ท่านเนี่ยคนก็ถามทำไมท่านอาจารย์มนอถึงเป็นแบบนี้
ก็กำลังจะรับไว้แล้วเนี่ย เรามาทบทวนดีไหม ครับ
ยกมือใครยืนยันก็ยกมือนี่จะเป็นการทำให้ท่านเนี่ยเหมือนกับว่า
ได้แก้ไขแล้ว แต่ผมเนี่ยเวลาเวลาค่ะ
พินิจพิจารณาใครนะผมจะใช้หลักว่า
ถ้าเราเป็นเขา ผมสมมุติว่า อ๋อ
ผมเป็นอาจารย์วันนอร์นะ ผมก็ต้องกลัว ค่ะ
เหมือนที่ท่านเกริ่นไว้ตอนแรกว่าในเมื่ออยู่ใน กำมือศาลรัฐ ใช่ใช่
ไปเที่ยวลงมติอย่างใดอย่างหนึ่งไว้สภาไปทำอะไรต่ออะไรเฮ้ยรอศาลก่อน เดี๋ยวผลจากการวินิจฉัยของศาลออกมาแล้วมันขัดกับสิ่งที่ทำไปแล้ว ครับ
ท่านโดนเลยนะในฐานะประธานเนี่ย
ครับ เหรอฮะ ครับ ผมว่าท่านกลัว ผมคิดว่าอาจารย์สุภาพพูดถูก นะครับ
แต่สิ่งที่ผมเรียนเป็นตอนต้นเนี่ยเรื่องนี้มันคนละเรื่องกัน อืม
ถ้าหากว่าสภายกเลิกมติของตัวเองไปแล้วเนี่ย
สิ่งที่เป็นเหตุแห่งการพิจารณาเนี่ย
มันก็จบไป ถ้าเป็นศาลคือยกคำร้อง ก็ใช่สิ
ในเมื่อเขาถอนฟ้องอะ ครับ
เหตุแห่งการที่เป็นเรื่องพิพาทกันมันไม่มีแล้ว
ก็จะมาพิจารณาไปทำไม อันนี้ท่านไม่เข้าใจนะครับ

นี่ถ้าหากว่าจะรอศาลเนี่ยก็โห

สัปดาห์หน้าจะทำอะไรกันไหมฮะเนี่ย สิบหก
ศาลพิจารณา สิบเจ็ด เนี่ยผมเข้าใจว่ายังไม่มีโหวตเลือกนายก ไปเลือกวันที่ ยี่สิบสาม ครับ เออบางคนบอกขยับไปอีก
ถ้าไปเลือกยี่สิบสามเนี่ยจะตรงกันเป๊ะเลย
กับยี่สิบสามสิงหาเลือกพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายก

แม้อาจารย์วันนอบอกว่า สิบหก ถ้าเกิดศาลมีมติออกมาแล้ว
แล้วสามารถโหวตได้เร็วที่สุดจะมีการโหวตวันที่สิบเจ็ดก็ตาม
ผมว่าน่าจะเป็นข้ามไปอีกสักอาทิตย์หนึ่ง
คืออาจารย์วันนอร์ตอนนี้ท่านต้องพึ่งฝ่ายกฎหมายมากนะครับ
ฝ่ายกฎหมายของสภา แล้วฝ่ายกฎหมายของสภาเนี่ย
เป็นข้าราชการประจำปกป้องตัวเองไว้ก่อน ครับ
ฉะนั้นวันนี้ที่อาจารย์วันนอร์สั่งเลื่อนการประชุม
ผมเข้าใจว่าโดยได้รับคำแนะนำจากฝ่ายกฎหมายของสภา

ส่วนสอสอที่กำลังงงอยู่ขนาดนี้นะอาจารย์

คือวันกลับบ้านของคุณทักษิณ เออเออใช่ สิบสิงหา

เรื่องนี้เดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์กันนะอาจารย์นะ